สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เมื่อวานนี้เราพูดภาพรวมคร่าวนะครับของสถานการณ์ฝนสภาพอากาศในเมืองไทยของเราตลอดสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมที่เป็นภาพกราฟิกชัดเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือกระแสลมในวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ยังเป็นกระแสลมจากฝั่งตะวันออกนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปกระแสลมจากฝั่งตะวันออกจะเบาลงนะครับ
ทดแทนด้วยกระแสลมจากฝั่งตะวันตกก็คือเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
หรือว่าเป็นกระแสลมมรสุมฤดูฝนถ้าหากกระแสลมดังกล่าวมีทิศทางการเคลื่อนที่พัดอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ปริมาณฝนในประเทศไทยของเราเพิ่มขึ้น
กรมบุตุนิยมพัทยาก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับก็คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้า
นี่คือฝนในวันนี้นะครับจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ไปตกภาคเหนือภาคอีสานซะเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่ลมมรสุมเข้ามาทดแทนแล้วก็ลมหนาวอ่อนกำลังฝน
ก็เริ่มหายไปหน่อยนะครับแล้วก็จะหายแบบนี้วันสองวันนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับดูภาพภาพนี้นะครับ
ภาพนี้เป็นภาพของกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับความสูง ห้า กิโลเมตรจากพื้นดินนะครับ
เร็วและแรงเลยทีเดียวนะครับเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่มาพาดบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่กระแสลมเนี่ยนะครับ
มาพาดในฝั่งขาขึ้นนะครับดังนั้นอากาศจะร้อนหน่อยนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กระแสลมจะกดทับลงมาเป็นกระแสลมเย็นนะครับ
จะทำให้ภาคเหนือตั้งแต่ช่วง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และนี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่เราคงต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ